บุรีรัมย์เนี่ยให้มันตกนรกหมกไหมเลยให้มัน ตกนรกหมกไหมเลยคุณผู้ชมไปดูอุ้ย
ผมไม่ได้พูดเองนั่นคือความรู้สึก

ของคนที่เขาดูการโหวตอยู่
เนี่ยแล้วยิ่งตอนเย็นนะข่าวเย็นพี่เบิร์ต นะเมื่อวานนี้อย่างเข้มข้นนะ โอ้

จัดรายการไปโอ้โหหัวใจก็เต้นแรง
โอ้โหบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะต่อไปคิดอยู่ตลอด

ผู้สนับสนุนนะครับก้าวไกลที่บุรีรำครับ
ติดตามการถ่ายทอดสดอยู่จังหวะที่มีสวโหวต

งดออกเสียงครับเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
นะครับด้อมส้มชาวบุรีรำก็เดือดดานครับ
นะครับกับผลโหวตที่เขารู้สึกว่ามันสวนทางกับเสียงของประชาชน
ก่อนหน้านี้กลุ่มผู้สนับสนุนพักเก้าไกลรวมตัวกันเปล่งเสียง
นายกพิธานายกพิธาบุรีรำโหวตพิธาเป็นนายกนี่
พูดกันแบบนี้นะครับก่อนการรับชมถ่ายทอดสด
แต่แต่นี่

เออแต่พอผลโหวตไม่ไม่เป็นไปตามที่หวังนะครับ
แก่นำในพื้นที่ก็กำหนดท่าทีเดี๋ยวจะเคลื่อนไหวแล้วนะ
นายต่อพงศ์จีนใจน้ำอายุสามสิบห้าปีอดีตผู้สมัครพักเก้าไกล
เขาผิดหวังมากผิดหวังทั้งที่ประชาชนตั้งใจจะไปเลือกตั้ง
เลือกคนที่ตัวเองพอใจแต่มันสู้เกมการเมืองไม่ได้
เท่าที่ทราบหากมีการโหวตนายกอีกครั้ง
แล้วผลโหวตนายพิธา ไม่ผ่านไม่เห็นชอบเหมือนที่ผ่านมา
เดี๋ยวเขาบอกว่าคนรุ่นใหม่บุรีรำจะไปสมทบกันที่กรุงเทพมหานครอย่างแน่นอน
เอานะครับไปดูที่มหาสารคาม
มหาสารคามเนี่ยมมศหรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ย

เรียกร้องให้สวเคารพผลเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็เปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือแสดงพลัง

กลุ่มผู้สนับสนุนพักเก้าไกลที่จังหวัดมหาสารคาม
จัดกิจกรรมมมศต้านพระเด็จการ
ที่ใต้ตึกวิทยาลัยการเมืองการปกครอง
มหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือมมศ.
นะครับโดยอ่านแถลงการเรียกร้องให้สวสองร้อยห้าสิบคน
แล้วก็ทุกภาคการเมืองยอมรับผลการเลือกตั้งของประชาชน
นะครับทั้งนี้เมื่อทั้งหมดทราบผลโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
นิสิตมมศก็มาแสดงความไม่เห็นด้วย
แล้วก็เปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือแสดงพลัง
อย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปครับ